ของสถานการณ์โควิดต้องติดตามเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่ากรณีของเด็กหญิงวัยแปดเดือนตัวน้อยนิดเดียวติดโควิด
คนเป็นปู่เป็นย่าพาขึ้นรถแท็กซี่คันสีเหลือง
ซึ่งปู่เป็นคนขับตระเวนสามจังหวัดข้ามสามจังหวัด
ไปหาโรงพยาบาลในการรักษาเด็กน้อยคนนี้
ปรากฏว่าหาที่ไหนก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเลยนะครับ
ทีนี้เรื่องไปถึงทางเพจนั่นก็คือเพจสายไหมต้องรอด
สายไหมต้องรอดก็เลยต้องมาช่วยครับ
คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์ตอนที่เพจสายไหมต้องรอด
เขาเข้าช่วยคุณปู่คุณย่ากับหลานตัวน้อยเด็กหญิงแปดเดือนนะครับ
คุณผู้ชมฮะสถานการณ์โควิดที่ทำให้เรากลับมาอยู่ในรูปแบบ
ของการต้องตระเวนหาสารที่รักษาหาโรงพยาบาล
หรือบางคนต้องนอนรอรักษาอยู่ที่บ้านมันเกิดขึ้นอีกนะครับ
และนี่ครับทางเพจของสายหมายต้องรอดโดยแอดมินเพจ
ก็คือนายเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
คือทางเพจได้รับแจ้งนะฮะว่ามีปู่กับย่าพาหลาน
ซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยแปดเดือนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
มีอาการไม่ค่อยดีแล้วฮะหายใจหอบแล้วก็ตัวร้อน
ทีนี้ปู่ก็ขับรถแท็กซี่สีเหลืองคันนี้แหละฮะ
ตระเวนไปตามโรงพยาบาลต่างข้ามสามจังหวัดเลยนะครับ
แล้วก็ต้องมาจอดอยู่ริมถนนราชพฤกษ์
หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งตัวผู้เป็นย่าเองก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ทีนี้นายเอกพบซึ่งเป็นแอดมินเพจสายไหมต้องรอด
ก็ติดต่อมาหาปู่กับย่า
ให้ขับรถมาจอดรอในปั๊มน้ำมัน

อย่าลงจากรถเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
พอนายเอกพบและทีมงานมาถึง
ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพเข้าดูอาการของเด็กและก็ย่า
อาการของเด็กพบว่าค่าออกซิเจนในเลือดต่ำ

เด็กน้อยแปดเดือนไข้สูงสามสิบแปดองศา

ทีนี้ต้องรีบประสานไปยังโรงพยาบาลเด็ก
จากนั้นก็นำเด็กส่งโรงพยาบาลเด็กทันทีนะครับ
คุณปู่ของเด็กน้อยเล่าให้ฟังบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อห้าวันที่แล้ว
ลูกสาวกับลูกเขยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานีไปแล้วฮะ
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้เก้ามกราคมนะครับ
ปู่กับย่าและหลานก็ไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลเดียวกัน
ผลตรวจพบว่าหลานสาววัยแปดเดือนติดเชื้อ

ทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่าเตียงเต็มต้องรออีกหนึ่งร้อยห้าสิบคิว

ให้กลับไปกักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่าติดต่อโรงพยาบาลอื่นก่อนนะครับ
ปู่ย่าเนี่ยโอ้โหร้อนใจมากนะครับเพราะเป็นห่วงหลาน
หลานตัวน้อยนะฮะอายุแปดเดือนเท่านั้นเอง
กระทั่งสามทุ่มนะครับหลานอาการไม่ดี
หายใจติดขัดแล้วตัวร้อนขึ้นอาการแย่ลงเรื่อย

ขับรถพาหลานไปตามโรงพยาบาลต่างที่เปิดอยู่สามจังหวัดนะคุณ
วนอยู่งั้นฮะข้ามสามจังหวัดปฐุมธานีเข้ากรุงเทพแล้วก็ออกมานนทบุรี
โดยให้ลูกเนี่ยช่วยติดต่อประสานตามโรงพยาบาลต่างๆอีกทางหนึ่งด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเลยขับวนไปเวียนมาจนถึงตีสอง แล้วก็โรงพยาบาลเขาอ้างแบบนี้บอกว่าไม่มีหมอรักษาเด็กก็ต้องจอดรอรถ
อยู่ริมถนนหน้าโรงพยาบาลแบบนี้หาที่ไปไม่ได้แล้วคุณ

รอหมอเด็กมาทำงานตอนเช้าถึงจะได้รับการรักษานะครับ
ทีนี้ก็มาได้รับความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดก่อน
ให้นำหลานส่งโรงพยาบาลเด็กตอนนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าต้องรออีกร้อยห้าสิบคิว ครับ เออ ซึ่งมันรอ

ไอ หายใจหายใจแรงขึ้น
ตอนนี้ก็คือต้องรอให้เช้าหรอกครับแล้วค่อยว่ากันอีกที

โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าต้องเช้าอย่างเดียว
อย่างเดียวแล้วเด็กจะรอได้ไงอะคะ

ใช่ครับเราคือเรามองหลานว่าหลานเราไม่ work อะ
นี่แหละฮะปู่ย่าก็พยายามจะถามนะฮะ

ความเจ็บป่วยโดยเฉพาะเด็กแปดเดือนจะรอไม่ไหวแล้วนะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ได้รับทราบว่า
ทางเพจสายใหม่ต้องรอดก็ช่วยเหลือคุณปู่คุณย่า

ก็เลยโทรไปสอบถามความคืบหน้าเพิ่มเติมจากคุณปู่
คุณปู่ก็ให้ข้อมูลบอกว่าหลานตอนนี้
ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเด็กแล้ว

ผลตรวจออกมาว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าผู้เป็นย่าก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว

แล้วก็ในข้อมูลตอนแรกไม่ได้ติดเชื้อ

ตรวจเบื้องต้นอาการของปู่เนี่ยคือไม่ได้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
แต่ทีนี้ต้องรอการตรวจซ้ำ
เพราะว่าคุณปู่อยู่กับภรรยาก็คือย่า

ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
แต่อีกเคสนึงนี่ต้องบอกว่าโอ้โหเรื่องใหญ่จริง

และทีนี้ก่อนหน้านี้เธอไปอยู่กับพี่สาวมา

แน่ใจมากว่าเธอติดโควิดสิบเก้าแน่นอน
ใช่ซึ่งเธออยู่ไปประมาณทั้งสามถึงสี่วันแล้วค่ะ

แต่เธอบอกว่าลองตรวจใหม่ได้ไหมคะ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้มันสวอปเข้าไปไม่ถึงโพรงจมูก

ไอทั้งไข้ขึ้นหอบเหนื่อย

เพราะมันต้องเสียเวลาเรื่องของการเบิกอุปกรณ์ใหม่

สรุปสุดท้ายเธอติดโควิดนะคะ
แต่โรงพยาบาลให้เธอกลับบ้านไปแล้ว
โอ้โหเรื่องนี้นี่เรื่องใหญ่จริงค่ะ
นางสาวอำราพรเธออายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นพนักงานคลังสินค้านะคะ เธออาศัยอยู่ที่บ้านย่านคลองสี่จังหวัดปทุมธานี

เพราะเธอบอกว่าอาการเธอเธอแน่ใจจริง
ไอมีไข้หายใจเหนื่อยท้องเสีย

อีกอย่างใกล้ชิดกับคนที่ป่วยโควิดอยู่แล้วด้วยนะ

คนที่ป่วยโควิดมา สามถึงสี่ วันความเสี่ยงเธอสูงมาก
บอกว่าปีใหม่เธอไปเที่ยวกับพี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
มกราคมพี่สาวตรวจพบโควิด
โรงพยาบาลก็จัดที่พักให้รักษา
ที่เทศบาลเมืองลาดสวายผลเป็นบวก
เทศบาลเลยออกหนังสือรับผลตรวจให้

รอผลอีกหนึ่งวันเป็นสามวันแล้วนะ

แต่โรงพยาบาลบอกว่ามันมีเรื่องของการเบิกอุปกรณ์ตรวจใหม่

กังวลใจสุดท้ายแล้วกลับมาถึงบ้านตอนเที่ยงคืน
มีไข้ไอหนักแล้วก็ท้องเสีย

เรื่องนี้นายเอกพบเหลืองประเสริฐแอดมินเพจสายใหม่ต้องรอดบอกเลยนะคะว่า
ตรวจซ้ำด้วยโควิดแล้วยืนยันติดโควิดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ตอนนี้เพจสายใหม่ต้องรอดติดต่อโรงพยาบาลให้กับผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยโรงพยาบาลต้องรับผิดชอบนะ

ทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษา
แถมยังมีโอกาสไปแพร่เชื้อต่อคนอื่นได้อีก ครับ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ทีมเจ้าหน้าที่ที่มาสวอปเนี่ยน้องเขา
มันสังเกตตรงที่ว่าเขาสวอปแล้วคือแหย่ไปนิดเดียวอะ คือคืออาจจะเป็นด้วยว่าคนเยอะไงครับคือผู้ป่วยเนี่ยผู้ป่วยเยอะมากแล้วก็คืออาจจะเร็วๆครับคือแหย่ไปนิดเดียวแล้วหมุนๆก็เอาออกเลยน้องเขาก็เอ๊ะบอกพี่ทำไมเอาเข้าไปนิดเดียว
เพราะว่าหนูมาตรวจที่เทศบาลเนี่ยเขาก็แห่เข้าไปลึกนะแล้ววนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าที่ก็บอกว่าเท่านี้ก็พอแล้ว
เข้าใจหมดแหละครับว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็อาจจะเหนื่อยล้าอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าอย่างเคสนี้ก็สำคัญนะพี่ตั้มนะ
เพราะว่าถ้าเราตรวจแล้วเขาไม่ติดแต่จริงเขาติดเชื้อเนี่ย
เขาจะพลาดโอกาสการรักษาพลาดโอกาสที่จะได้รับยามารักษาตัว
นะครับเคสแปลกช่วงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นอีกนะคุณนะ
เพราะว่ามีการระบาดของโควิดสิบเก้าและมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับ